ไซส์ใครก็ไซส์มัน ถูกสิ
ไปดูซิว่าคุณลูกเขาถูกใจหรือเปล่าครับ

บอกว่านี่มันเสื้อหรือเฝือกมันแน่นจังเลย

คือลูกแมวแล้วผมว่าเจ้าของเขา

น่าจะซื้อหรืออะไรแหละ

คุณเห็นไหมมีรอยตัด เออ ทำมาจากถุงเท้า

แล้วคุณดูสิครับเกิดอะไรขึ้น

คงไม่ได้ทรมานแมวขนาดนั้น

ก็หาซื้อเสื้ออะไรให้มันใส่ดี

จริงถ้าเกิดมันไม่เคยใส่มันโตแล้วแล้วคุณไปใส่

มันจะมีอาการอย่างนี้ไง ไม่ไม่บางตัวมัน

ก็ต้องดูต้องดูนะถ้าแมวมันชอบก็ว่ากันไป
แต่ถ้ามันไม่ชอบมันก็จะมีอาการอย่างน้องใบตองบอกหรือไม่ก็เป็นอา
แมวอัมพาตอย่างที่เห็นมันจะไม่เดิน เออมันจะไม่เดินจริง หมาไง จริงเห็นใจโดยเฉพาะเอาถุงเท้ามาใส่ด้วย